หลังจากที่ปปชมีมติส่งเรื่องให้กับอัยการสูงสุด
ยึดทรัพย์สินของนายธาริศเพ็งดิตมูลค่า สามร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
ทำให้ล่าสุดนี้ครับนายธาริสนั้นก็ออกมาตอบโต้
บอกว่าปปชจริงแล้วใช้วิธีการคำนวณตัวเลขผิดพลาด
ทำให้ตัวเลขโดยรวมแล้วมูลค่าสูงเกินความเป็นจริงครับ
นายธาริสเพ็งดิตที่ปรึกษาประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ออกแถลงการตอบโต้ปปชนะครับหลังจากมีมติให้ส่งเรื่อง
ไปยังอายการสูงสุดให้ยึดทรัพย์สินของนายธาริศนั้น
เป็นจำนวน สามร้อยสี่สิบหก ล้านบาทให้ตกเป็นของแผ่นดิน
ซึ่งก็ระบุว่าปปชนั้นใช้วิธีคิดคำนวณทรัพย์สินไม่ถูกต้อง
เพราะเงินในบัญชีมีการฝากและถอนเพื่อซื้อขายหุ้น
แต่ปปชนำเอาเฉพาะรายการเงินฝากมาบวก
ทำให้ยอดเงินในบัญชีนั้นสูงกว่าความเป็นจริงครับ
พร้อมกันนี้นายธาริสก็เรียกร้องให้ปปช.
ปฏิบัติกับตัวเองให้เท่าเทียมกันกับบุคคลอื่นด้วย
และขอให้รับผิดชอบต่อความไม่เป็นธรรม หากศาลยุติธรรมตัดสินว่าตัวเองไม่มีความผิด
ก่อนหน้านี้นะครับนายปรีชาเลิศกมลมาศปปชในฐานะประธานอนุกรรมการไต่สวน
กรณีการกล่าวหานายธาริศเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวน
คดีพิเศษว่าร่ำรวยผิดปกติแถลงว่าปปชมีมติเป็นเอกฉันท์ว่านายธาริศ
มีพฤติการร่ำรวยผิดปกติเกินกว่าฐานะและรายได้ของเจ้าหน้าที่รัฐที่พึงมี
พร้อมแจ้งให้กับผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนนายธาริศ
เพื่อดำเนินการทางวินัยภายใน สามสิบ วันครับ
เราพบพฤติการว่าคุณธาริศเนี่ยนะได้มีการยักย้ายแปลสภาพ แล้วก็มีการซุกซ่อนทรัพย์สินต่างๆนะจึงได้ออกคำสั่งอายัดทรัพย์สินไปสองครั้งนะครับ
เราก็ได้ดำเนินการรวบรวมแล้วก็พิเคราะห์พยานหลักฐานนะครับ
เปรียบเทียบกับรายได้ต่างๆของคุณธาริศแล้วนะครับ
ก็ เป็นทรัพย์สินที่ทางคณะกรรมการปปชพิจารณาแล้ว ไม่ ไม่มีที่มาโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับ สี่ สามร้อยสี่สิบหกล้านหกแสนห้าหมื่นสองพัน

คณะกรรมการปปชจึง มีมติให้ ส่งเรื่องให้ทางอัยการสูงสุดให้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อ ให้ศาลพิพากษาทรัพย์สินจำนวนนี้ตกเป็นของแผ่นดิน

ทรัพย์สินของนายธาริตที่ถูกยึดในครั้งนี้กันบ้างนะครับที่ตัวเลขรวมแล้ว สามร้อยสี่สิบหก ล้านบาทนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
หลักๆแล้วครับประกอบไปด้วยเงินฝากในบัญชีเงินฝากธนาคารพาณิชย์ในชื่อของนายธาริตนั้นเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาท
ถัดมาครับเป็นเงินฝากในบัญชีเงินฝากธนาคารพาณิชย์ ในชื่อนางวัสมนเพ็งดิต นายปิยฤกษ์อัฐการรัฐ เป็นเงินมูลค่า สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท และเป็นเงิน สองล้านหนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทตามลำดับนะครับ